คุณผู้ชมคะจุดโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เป็นจุดรวมสำคัญเลยนะคะที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เมื่อวานนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราช
แน่นอนนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเต็มไปด้วยน้ำตานะคะ
อย่างคุณกันทีหวังประสบการณ์อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณกันนิกา
ของห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันเธอก็เสียชีวิตด้วย
เมื่อวานนี้แฟนนุ่มไปรับศพเล่าให้ฟังบอกว่าเขาออกตามหาแฟนสาว
หลังจากที่ทราบข่าวเกิดเหตุยิงปะทะกันระหว่างคนร้ายกับตำรวจ
จากว่าก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนของแฟนสาวว่า
แฟนถูกยิงที่มือได้รับบาดเจ็บแล้วกำลังซ่อนตัวอยู่ในห้าง
เขาก็เลยออกตามหาไปหารายชื่อผู้บาดเจ็บตามสื่อ
ว่ามีการประกาศรายชื่อแฟนเขาหรือเปล่า
แต่ไม่พบค่ะกระทั่งช่วงเย็นของวันเดียวกัน
ทราบข่าวว่าแฟนเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตเจ็ดคน
ที่ถูกนำตัวออกมาจากห้าง พร้อมกับศพของคนร้าย
พอทราบภายหลังแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าปล่อยโฮเลย
คือไปดูศพของแฟนสาวเนี่ยมีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ก็เลยคิดว่าแฟนน่าจะถูกยิงในช่วงที่มีการปะทะกัน
เพราะช่วงเช้าของวันที่เก้ากุมภาพันธ์ก็คือวันอาทิตย์แปดโมงเช้า
เขายังสามารถพูดคุยติดต่อกับแฟนเขาได้ปกติอยู่เลย
แล้วสักประมาณเก้าโมงเสร็จเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ลำเลียงศพผู้เสียชีวิตแล้วก็ศพของคนร้ายออกมา
ศพของแฟนสาวของเขาก็ถูกลำเลียงออกมาด้วย
เขาก็เลยคาดว่านั่นแหละจุดที่ แฟนเขาตาย
เวลาที่แฟนเขาตายน่าจะเป็นช่วงที่มีการยิงปะทะกัน
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ เขาน่าจะเสียชีวิตหน้าประมาณสักสองโมงนะครับ ครั้ง
ก่อนจะจบเลยครับเพราะว่าตอนแรกเขายังคุยได้อยู่นะครับ แล้วคือเราก็คิดว่ายังมีความหวังเลย ครับมีความหวังครับตอนนั้นแต่ทีนี้ ครับคนร้ายอยู่หน้าหน้าตรงนั้นพอดีครับเขาก็ออกไม่ได้แล้วไม่มีสิทธิ์ออกแล้วครับ มาตามหาที่โรงพยาบาล คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งประชาชนผู้บริสุทธิ์ตาดำๆ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ในสามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณผู้ชมก็คือ
ดาบตำรวจเพชรัตน์กำจัดภัย
เป็นผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สอง
กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย
กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
หรือที่เรารู้จักกันสั้นหน่วยอรินทราช
ดาบตำรวจเพชรรัฐเสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
เมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่ของดาบตำรวจเพชรรัฐก็คือ
คุณอัญชุลีศรีโสดาอายุหกสิบปี
ไปพร้อมกับครอบครัวเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
มาดูศพของลูกชายก่อนที่จะเข้าพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ที่วัดตรีทศเทพวรมหาวิหาร
คุณแม่บอกว่าลูกชายไม่ได้บอกเลยนะคะว่าจะมาร่วมปฏิบัติการครั้งนี้
แต่ช่วงเวลาสักประมาณสิบนาฬิกาได้รับแจ้งบอกว่าลูกชายถูกยิง
จากเหตุยิงปะทะวิสามันคนร้ายในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
แล้วหลังจากนั้นก็มาทราบข่าวอีกครั้งว่าลูกชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แน่นอนนะคะว่าหัวอกคนเป็นแม่รู้สึกเสียใจรู้สึกตกใจ
จากข่าวที่ได้ยินว่าลูกชายตัวเองเสียชีวิตแล้ว
เพราะลูกไม่เคยบอกเลยนะคะคุณแม่บอกว่าจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรลูกไม่เคยบอก
อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายจากการจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ
นาย จิรัติการ นอบไทยหรือว่าคุณเนยอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นนุ่มบิ๊กไบท์พลเมืองดีที่เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหน้าห้างเทอร์มินอล
แต่สุดท้ายถูกจ่าคลั่งยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
สาหัสขนาดไหนเดี๋ยวไปดูอาการกัน
พอสาหัสเสร็จปุ๊บ คุณเนยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ระหว่างที่คุณเนยถูกรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
หมอได้ตัดไตไปหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้างไม่ทำงาน
ม้ามเสียกระดูกก็ถูกยิงเป็นรู
ถ้าพ่อให้ลูกได้พ่อจะให้ทั้งหมดในตัวพ่อเลย
ขอให้ปฏิหารมีจริงลูกพ่อรักลูก
เนยลูกพ่อฟื้นเถอะลูกพ่อใจจะขาดแล้ว
ทำไงดีเลือดหมดกว่าสามสิบถุงแล้วเลือดก็ยังไม่หยุด
พ่อได้แต่นั่งดูช่วยลูกไม่ได้พ่อขอโทษ
คุณหมอขอผ่าตัดฉุกเฉินอีกรอบเลือดไหลไม่หยุด
ขอให้ปฏิหารมีจริงให้น้องเนยปลอดภัย
คุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าณตอนนั้นนะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ไม่มีเงินจ่ายค่ายาทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอได้อ่าน
เฟซบุ๊คของคุณพ่อทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณพ่อเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะ ถึงขั้นยกมือไหว้ทีมข่าวเลยนะเนี่ย
บอกขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ตอนนี้หลังจากที่มีการเผยแพร่นำเสนอข่าวไป
ไม่ต้องการรับบริจาคแล้วเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล
ไม่ว่าจะเป็นสปสช ได้มีการช่วยเหลือค่ายาแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดแล้ว
แล้วเลือดเองตอนแรกที่ไหลไม่หยุดเนี่ยตอนนี้ห้ามเลือดได้แล้วด้วยนะคะ
เราก็ถามต่อคุณพ่อ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไง
คุณพ่อบอกรับไม่ได้ที่ลูกต้องถูกตัดอวัยวะรวมถึงแขนซ้ายตอนนี้
ก็อยู่ระหว่างประเมินนะว่าจะถูกตัดด้วยหรือไม่
ถ้าเกิดว่าแขนซ้ายถูกตัดนั่นแปลว่า ชีวิตลูกคุณพ่อจะเหลือแขนข้างเดียว
หรือมือข้างเดียวในการประกอบอาชีพต่อไปนะคะ
คุณพ่อบอกว่าอยากให้ปฏิหารมีจริงเชิญฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ

โดยเฉพาะสำคัญผมก็ไม่ต้องการโพสต์เพื่อจะขอเงินจากคนอื่นที่เขาอาจจะมีน้อยมีมาก สร้างความเดือดร้อนให้เขา
แต่เหตุที่ผมโพสต์ไปผมไม่ได้โกหก ที่ผมโพสต์ ผมหาเงินไม่ได้ในช่วงเวลาคับขัน
สำคัญที่สุด ก็คือการลงเฟซบุ๊กที่ผู้คนจะได้เห็น เมื่อได้เห็นเขาก็คงจะช่วยเหลือลูกเรา
คนเป็นพ่อเป็นแม่จะบอกอะไรได้ มีแต่อยากให้ลูกหาย
ขอให้ลูกหาย แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลย

ชีวิตลูกผมจะรอดหรือเปล่า
เข้าใจหัวอกของคุณพ่อนะเพราะดิฉันก็เป็นแม่คนเหมือนกัน
ขนาดลูกเป็นไข้หวัดธรรมดาใจจะขาด
แล้วนี่คือลูกสาหัสนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างตอนนี้สบายใจได้นะคุณพ่อ
เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบเรื่องแล้วนะคะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ก็เศร้าไม่แพ้กับคุณพ่อท่านนี้นะคะ
ก็คือน้องนักเรียนชั้นมหก โรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชศรีมา
น้องคนนี้เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุตัวน้องเองเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายมากับแม่แล้วรถสวนกับคนร้าย
โดยมีแม่เนี่ยเป็นคนขับ ระหว่างสวนทางกับคนร้ายเนี่ย
คนร้ายจู่จอดรถแล้วเปิดประตูรถฮัมวี่ออกมา
กราดยิงมาที่รถของตัวเองทันทีไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้น
แล้วรถเนี่ยไหลไปชนเข้ากับต้นไม้ตัวน้องเองเนี่ยน้องมหกเนี่ยถูกสะเก็ดกระสุน
บริเวณแผ่นหลังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ถามว่าคุณแม่ คุณแม่โดนเต็มค่ะโดนกระสุนของคนร้ายเต็ม
คุณแม่เสียชีวิตนะคะนี่เป็นภาพของคุณสุวัสดิลิปตะพันลบค่ะ
ลงพื้นที่ไปเยี่ยมน้องคนนี้นะคะ
ขณะที่เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีผู้รอดชีวิต
รอดออกมาได้ด้วยความปลอดภัยบางคนก็ติดอยู่ในห้างเนี่ย
หลายชั่วโมงซ่อนตัวเอาตัวรอดรักษาติชีวิตของตัวเองไว้
เช่นเดียวกับคุณปรานีนามสมมุตินะคะเป็นพนักงานภายในห้าง
เธอเองก็บอกว่าเธอเนี่ยหลังจากที่เป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้มาได้
เพื่อ ไว้อาลัยให้กับเหยื่อที่เป็นผู้เคาะร้ายแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเหมือนฝันร้ายนะ
ฝันร้ายทั้งตัวเธอเองฝันร้ายทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิต

พูดแล้วก็ยังขนลุกไม่หายเพราะว่าใครไม่เจอกับตัวก็จะไม่รู้หรอกว่า
นาทีนาทีต่อนาทีน่ะสี่ห้าชั่วโมงที่ติดกันอยู่น่ะ
ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าทุกคนจะเป็นยังไง

มันเป็นการทดสอบจิตก่อนตาย
ว่าณตอนนั้นถ้าเราตายจริงถ้ามันเกิดกับตัวเราจริงเราพร้อมไหมเรา
มีอะไรที่เรายังไม่สะสางอีกหรือเปล่า
เรามีอะไรที่เราจะไม่บอกคนข้างหลังอีกหรือเปล่า
คนที่อยู่ข้างเราที่เรายังไม่ได้ดูแลเขา
เต็มที่เราเต็มที่กับเขาหรือยัง
อันนี้แหละหนูว่าทุกคนควรต้องกลับไปคิดแล้ว
ความตายมันรอบตัวเราจริง
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาจ้าเอกเราตอนไหนอะไรยังไง